คุณผู้ชมคะไปต่อที่วงการภาพยนตร์บ้างค่ะ
บอกเลยว่าต้องสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นแน่นะคะ

คุณคะความหล่อใสในวันบวงสวงหนังเรื่องนี้ของนิชคุณนั้น

คือคุณไม่มองยาย่าไม่มองนางเอกเลยหรือไง

บอกเลยเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์คอมเมดี้นะคะ
โดยผู้กำกับบอลวิทยาทองอยู่ยงนะคะ
ที่เคยฝากฝีมือไว้กับภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันมาแล้ว
โดยนักแสดงค่ะถึงรวมถึงผู้กำกับด้วยนะ
ต่างก็มาร่วมพิธีบวงสวงกันอย่างพร้อมหน้า
พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการเตรียมตัวที่จะต้องมาประชันฝีมือกันด้วยค่ะ

ตอนไปเรียนสมัยก่อนก็จะไปนั่งถือพานแล้วก็นั่งข้างหน้า
พับผ้าอยู่ข้างหน้าห้องสุดนั่งหน้าอาจารย์อีกทีครับ
ก็ ไม่ไม่พี่ซันนี่เป็นคนนิสัยดีมากๆเลยค่ะก็
ก็แค่ขี้แกล้งแค่นั้นเองค่ะ
ต้องเรียนแอคติ้งให้หนักขึ้นนะฮะจะได้ไม่แพ้พี่ซันนี่

หลังจากที่เปิดตัวนักแสดงสามคน

พวกเราก็อยากไปทำให้มันเป็นภาพ
แล้วก็ รอคอยชมผล
ของสามคนนี้นะฮะขนาดยังไม่เริ่มถ่ายเราก็รู้สึกว่าสามคนนี้มีเคมีที่น่าสนใจครับก็

โอ้ยแค่นักแสดงก็ละมุนแล้วนะคะ
ยาย่าค่ะบอกว่ามารับบทนี่นะไม่หนักใจหรอก
รวมถึงนิชคุณด้วยเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าหนุ่มคนนี้จะแอบฮาหรือเปล่านะคะ
ยาย่านี่น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยสำหรับการเล่นภาพยนตร์นะคะ
แต่ว่ามาเล่นเรื่องนี้ดิฉันสงสารนะ